วันนี้ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันในอาเซียนกลางปีนะครับ
พบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
ก็เกาะติดกันหน่อยนะครับความเคลื่อนไหว
ที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนามนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปติดตามด้วยนะครับ
ก็นัดแรกจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียนะครับ
เมื่อช่วงเช้านี้คือบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าเลยนะครับ
ลงฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โค้ดด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอน
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เพื่อให้นักกีฬาได้ปรับความคุ้นเคยกับสภาพสนาม
แสงไฟในสนามแล้วก็พื้นสนามด้วยนะครับ
รวมทั้งเล่นกับบอลเสิร์ฟแล้วก็รับบอลนะครับ
ทีมชุดนี้ใช้ชุดใหญ่ครับ
ขาดแค่เพียงเตยหัทยาบำรุงสุขคนเดียว
สถิติการพบกันของไทยกับอินโดนีเซีย
ก็ไทยค่อนข้างจะทำได้ดีกว่ามากนะครับ
นัดหลังสุดเอาชนะได้ทุกเกมครับ
เกมล่าสุดคือสี่เกมที่กัมพูชา
เราก็ชนะไปสามต่อศูนย์เกมนะครับ

เจอกับอินโดนีเซียนะครับเวลา สิบหก นาฬิกา

ก็จะพบกับฟิลิปปินส์เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
แล้วก็จะพบกับเวียดนามครับ
ในวันที่หกสิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา

นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้สมคม
ต้องดึงนุสราต้อมคำเข้ามารับบท
ผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับว่า
ทีมเองยังพัฒนาไปได้ไม่ถึงขีดสุดนะครับ

ครบสมบูรณ์พอสมควรแล้วนะครับ
จึงก็มีการดึงนุษฎาต้อมคำเข้ามาสอน
แล้วก็ยังมีโครงการที่จะทำให้นุสราเนี่ย
เปิดหลักสูตรครับเซตเตอร์ขึ้นมาโดยมามาด้วยนะครับ
ในอนาคตนี้ความสามารถของนุสราที่มีอยู่
จะมีส่วนช่วยรุ่นน้องหลังจากที่มาฝึกซ้อมแล้วเนี่ย

รวมไปถึงก็จะมีแนวคิดว่าจะเอาเจ็บเซียนคนอื่นๆเนี่ย
ก็จะมาทำในหลักสูตรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ